เอามากันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่าดิฉันจะเรียกว่าคู่ได้หรือเปล่า
คือมันร้อนพลึบพลับทันทีด้วยความว่าข่าวเมาส์ข่าวแซ่บกระแตอาสยามให้สัมภาษณ์
สมทบกันกับที่คุณแม่ของกระแตวันนั้นพี่แจ๊กกะรีนของเราโทรไปหาคุณแม่
ที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าพี่โป๊มาจีบลูกสาวนะคะ
ซึ่งคุณแม่เองก็ออกมาบอกแบบอึกอักอึกอักบอกว่าถ้าลูกจะคบโป๊ปก็ไม่เป็นไร
เออจะบอกว่าไม่คบก็ไม่ใช่แต่บอกถ้าจะคบก็ไม่เป็นไรไง
มันก็ดูว่าเออน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ
เราไปเจอน้องสาวของคุณกะแตคุณกระต่ายอาสยามนั่นเองนะครับ
พร้อมกับคุณแม่เนี่ยก็ขอถามกันชัดอีกครั้งแล้วกันนะคะว่าตกลงมันยังไงกันแน่คุณแม่ค่ะ
รวมไปถึงข่าวที่น้องกระต่ายเองมีหนุ่มๆมาจีบแต่น้องกระต่ายเนี่ยกลัวจะโดนหนุ่มๆหลอกกันสิจริงหรือเปล่า

คือหนูว่าจริงแล้วในคือพอดีมีเรื่องนี้เราก็ตามข่าวอยู่นะคะ
คุณแม่ก็ยินดีไม่เป็นไรแต่ว่าความจริงก็ต้องให้ตัวเขาตอบ
กระต่ายเถอะค่ะมีแฟนหรือยังคะ
จริงหนูก็มีผู้ชายเยอะแยะนะคะ
ไม่ใช่เหรอตอบแบบนางเอกว่าก็มีคนคุยค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ปักใจนะคะหนูแค่มีความรู้สึกว่า
ถ้าเขารับในรูปร่างหน้าตาของเราได้และเราอยู่กันได้นาน
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็คุยดีกว่า
ถ้าเราจะมีใครสักคนแล้วถ้าครอบครัวเรามีความสุขไปด้วย
แล้วก็เข้ากันได้ด้วยเนี่ยคุณแม่ไม่มีปัญหา

ก็ถ้าเกิดว่าลูกจะมีใครแล้วเข้ามาแล้วมันเข้ากับครอบครัวเราได้

ก็ขอให้เข้ากับครอบครัวได้น่าจะโอเค